ด้วยวาจาที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม นะครับ ของคุณประเดิมชัยบุญช่วยเหลือ
ถามเรื่องการดูแลพื้นที่ ผู้ชุมนุมเรียกร้องการเมือง
ท่านถามนายมตรีนะครับท่านนายมตรีได้มอบหมายให้พลเอกชายชาญ
ช้างมงคลเป็นผู้ตอบท่านรัฐมนตรีอยู่แล้วครับครับ
ขอเชิญ ท่านเฉลิมชัยครับ
กลับเรียนท่าน ประธานสภาที่เคารพ
ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ กับผมนายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานคร
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตกราบขอบคุณท่านประธานนะครับที่ได้กรุณา

ครับต่อเรื่องของการ ควบคุมดูแลนะครับ
การใช้กฎหมาย และการเยียวยา ต่อผู้ที่ใช้สิทธิ์
ในการเรียกร้องการชุมนุมนะครับ ที่ต้องการแสดงออก
ให้มีการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขปัญหาของบ้านเมือง
ในขณะนี้ ท่านประธานครับ ท่านประธานคงทราบดีนะครับว่า
จากการที่นะครับ พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ได้ขึ้นมาบริหารประเทศเป็นผู้นำเป็นนายกรัฐมนตรี
จากการเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนกระทั่งถึงปัจจุบัน
โดยเฉพาะในช่วงรอบปีที่ผ่านมา
จะเห็นว่ามีกลุ่มพี่น้องประชาชน
ที่ได้รับผลกระทบ จากการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ได้ออกมาแสดงการเรียกร้องในการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
ในการที่จะทำให้ประเทศชาตินั้นดีขึ้น อยู่ตลอดเวลา
ทุกครั้งที่พี่น้องประชาชนได้ออกมาชุมนุมเรียกร้อง
ไม่ว่าจะเป็นทางการเมืองหรือว่าเรื่องใดก็ตามแต่
เป็นการชุมนุมภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญที่เปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชน
ได้มีโอกาสในการที่จะได้แสดงความคิดความเห็น
เพื่อที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเขานั้นดีขึ้น
แต่ท่านประธานครับ ทุกครั้งที่มีการชุมนุมเรื่อยมา
เราจะเห็นว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ
ที่กระทำต่อผู้ชุมนุมนั้น ถ้าพูดถึงหลักมาตรฐานสากล ที่
นานาอารยประเทศเขาใช้กัน ท่านประธาน คงเห็นภาพและ
นึกนะครับและจำภาพเหตุการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี
ทุกครั้งเราจะเห็นถึงความสูญเสีย ความเสียหาย ทั้งชีวิต
ร่างกายของพี่น้องประชาชน
และทรัพย์สินที่ออกมาชุมนุมเรียกร้อง ที่ต้องการที่จะให้เกิดการ
เปลี่ยนแปลงหรือว่าแก้ไขไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมนะครับที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมที่สามเหลี่ยมดินแดงซึ่งอยู่ใกล้บ้านท่านประธาน
ไม่ว่าจะเป็นการชุมนุมนะครับที่สี่แยกปทุมวัน หรือที่ใดๆก็ตามแต่
ทุกครั้งจะมีเจ้าที่ของรัฐนะครับที่ออกมาควบคุมการชุมนุมที่ภาพปรากฏออกมา
ท่านประธานครับมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจ ที่นะครับ เจ้าหน้าที่ของรัฐไปกระทำกับกลุ่มผู้ชุมนุมเปรียบเสมือนกับบุคคลเหล่านั้น
เขาไม่ใช่พี่น้องคนไทยด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้อาวุธนะครับ ที่สร้างความเสียหายจนกระทั่งบาดเจ็บและล้มตาย
ซึ่งในขณะนี้ก็ยังไม่มีหน่วยงานหรือว่าผู้นำประเทศ ที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ออกมาพูดหรือว่าแสดงความรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นจากการกระทำ
ของใครนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของเจ้าที่ของรัฐ ก็ยังไม่มีนะครับการแสดงความรับผิดชอบใดๆ
เมื่อนะครับวันที่ นะครับเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ก็มีน้องเยาวชนอายุสิบห้าปีเสียชีวิต ที่ถูกยิงที่หน้าสน.ดินแดง ที่ไปชุมนุมนะครับเรียกร้องทางการเมือง

พฤษภาผ่านมาสดๆร้อนๆนะครับ สามวันที่ผ่านมาท่านประธานครับ ก็มีผู้ชุมนุมที่ไปเรียกร้องถูกยิงจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บขออนุญาตขึ้นสไลด์ครับ ท่านประธานครับ
นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ซึ่งเขาเหล่านั้นไปชุมนุมโดยปราศจากอาวุธ

ไปแสดงความคิดความเห็น ต้องการที่จะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ไปในทิศทางที่ดีขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเจ้าหน้าที่
ที่ไปควบคุมกำกับดูแลนะครับ กลับกลายเป็นว่าสร้างความเสียหาย
ทั้งชีวิตและร่างกาย และรวมแม้กระทั่งทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน
ที่ไม่มีส่วนรู้เห็น ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในขณะนี้
ฉะนั้นก็ขออนุญาตเรียนถามนะครับถึงแม้ว่าตัวนายกรัฐมนตรีไม่มา
มอบหมายให้รัฐมนตรีมาตอบแทนไม่เป็นไรท่านประธานครับ
ขออนุญาตถามนะครับว่า มาตรการที่รัฐ ที่จะต้องดูแลกับกลุ่มผู้ที่ชุมนุม
หรือว่าไปชุมนุมเรียกร้องตามระบอบประชาธิปไตยภายใต้กฎหมาย
รัฐธรรมนูลที่กำหนดนะครับในเรื่องสิทธิเสรีภาพให้กับพี่น้องประชาชนในขณะนี้
ที่สามารถแสดงออกทางความคิดความเห็นได้นั้น
เป็นการกระทำนะครับที่เป็นไปตามมาตรฐานที่กฎหมายกำหนดไว้หรือไม่
และนะครับ มาตรฐานที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับ
รัฐมนตรีที่มาตอบท่านคิดว่านะครับ
จะต้องกระทำตามมาตรการอย่างไรบ้างนะครับ
ก็ขออนุญาตเรียนเป็นคำถามที่หนึ่งท่านประธานครับ
ครับ ขอเชิญท่านรัฐมนตรีครับคำถามตอบคำถามครั้งที่หนึ่งครับ ครับ
กลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับ
ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติกับผมพลเอกชัยชาญช้างมงคล
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้รับมอบหมายจาก
ท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ให้มาตอบกระทู้ถามในเรื่องนี้ครับ กับเรียนท่านประธานครับ
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตที่จะกราบเรียนว่า ส่วนของรัฐบาลเองก็ตระหนักดีนะครับว่า
บุคคลย่อมมีสิทธิเสรีภาพในการที่จะชุมนุมโดยสงบ โดยปราศจากอาวุธนะครับ
ตามกรอบของรัฐมนูล อย่างไรก็ตามนะครับ
ในรัฐธรรมนูญยังได้บัญญัติไว้ว่าการจำกัดเสรีภาพจะกระทำไม่ได้
แต่ได้โดยอาศัยอำนาจตามกฎหมาย
ที่ตาขึ้นเพื่อรักษาความมั่นคงของรัฐ
ความปลอดภัยสาธารณะหรือความสงบเรียบร้อย
หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน
หรือเพื่อจะคุ้มครองสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลอื่น
ออนุญาตกลับเรียนท่านสมาชิกและท่านประธาน
ปัจจุบันนี้ในห่วงสถานการณ์ที่ประเทศไทยของเรา
และกำลังเผชิญสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วย
เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดนั้น
รัฐบาลก็มีความจำเป็นที่จะต้องออกข้อกำหนดต่างๆนะ
ที่จะ ควบคุมการแพร่ระบาด
ต้องขออนุญาตกลับเรียนท่านประธาน

ท่านนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้น
ได้เน้นย้ำนะครับให้เจ้าหน้าที่
ที่มีความรับผิดชอบ
ในการดูแลความสงบเรียบร้อย

ก็ให้ปฏิบัติโดยอยู่ในกรอบของกฎหมาย

ให้ระมัดระวัง ที่จะไม่ให้สถานการณ์ต่างๆนั้นมีความรุนแรง

เพื่อไม่ให้มีผลกระทบ ไปสู่ประชาชนโดยทั่วไป
ต่อประเด็นคำถามนะครับที่ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้

ในเรื่องของมาตรการการดูแลผู้ชุมนุมนั้น
เจ้าหน้าที่ใช้มาตรการตามกฎหมายอย่างไรหรือไม่อย่างไร

กรณีที่มีผู้ออกมาชุมนุมนั้น

ก็ท่านสมาชิกก็จะเห็นได้ว่า
การดำเนินการนั้น ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ในบางชุมนุมหรือบางกิจกรรมนั้น
เป็นการชุมนุมที่อาจจะกล่าวได้ว่า
อาจจะไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ
มีการใช้กำลังทำร้ายเจ้าหน้าที่

มีการทำลายทรัพย์สินสาธารณะของหน่วยงานของรัฐ

ก็ได้รับนโยบายที่ในการดำเนินการนั้น
จะต้องมีความอดทนอดกลั้น
พยายามที่จะต้องหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า
ในการปฏิบัติก็จะต้องดำเนินการตามหลักสากล
รวมถึงกฎหมายและแผนการปฏิบัติที่เกี่ยวข้อง
ในการดูแลความปลอดภัยและรักษาความสงบเรียบร้อย
บริเวณพื้นที่ก่อเหตุและพื้นที่โดยรอบ
โดยเจ้าหน้าที่นั้นได้ดำเนินการตามขั้นตอนของการปฏิบัติ

เรื่องการใช้กำลังก็ตามเรื่องเครื่องมือ
หรืออุปกรณ์ควบคุมฝูงชน
ซึ่งตรงนี้ได้กำหนดไว้ในแผนรักษาความสงบ
การชุมนุมสาธารณะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และแผนการรักษาความปลอดภัยความสงบเรียบร้อย
และจัดการจราจรการชุมนุมสาธารณะ
ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ซึ่งออกโดยอาศัยอำนาจตามแนวทางของ
พระรำยัติการชุมนุมสาธารณะพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
และแผนดูแลการชุมนุมสาธารณะ สองร้อยสิบแปด
ซึ่งตรงนี้ได้ผ่านความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีมาแล้วนะครับ
นอกจากนี้ยังได้นำแนวทางการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่
ซึ่งกำหนดไว้ในคู่มือการปฏิบัติงาน
ตามพระราชบัญญัติชุมนุมสาธารณะมาประยุกต์ใช้
อย่างเหมาะสมกับ การชุมนุมในแต่ละเหตุการณ์ นะครับ
เพื่อที่จะดูแลการชุมนุมและการคุ้มครองความสะดวก

การสอบสวนในคดีรวมถึงการใช้กำลัง

เพื่อให้สามารถที่จะดูแลควบคุมให้มีประสิทธิภาพ

หรือความสะดวกกับผู้เข้าร่วมชุมนุมด้วย

ผมขออนุญาตที่จะกลับเรียนท่านประธานอย่างท่านสมาชิกว่า
ในส่วนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ได้เน้นย้ำเจ้าหน้าที่นะดูที่จะดูแลความสงบร้อยให้ยึดถือกฎหมายที่มีอยู่
และตามหลักสากลเป็นหลัก ให้ดำเนินการด้วยความระมัดระวัง
เพื่อที่จะไม่ให้มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน

เรื่องการทำลายทรัพย์สินที่ปรากฏในข่าวอยู่ต่อเนื่อง
หรือแม้กระทั่งการดำเนินการทำร้ายเจ้าหน้าที่กันต่าง
ก็จะต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายผู้กระทำผิด
ที่สำคัญก็คือจะต้องไม่ให้เหตุการณ์ต่างนั้น

และทำให้เกิดความเสียหาย
มันจะมีชีวิตเรื่องของทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนก็ตาม
ครับในข้อที่หนึ่งขออนุญาตกลับเรียนในขั้นต้นแค่นี้ครับ

ต่อไปเชิญคำถามที่สองครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ
กับผมนายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร

ท่านได้กรุณาตอบแทนท่านนายก
ท่านได้ตอบอ้างถึงนะครับ เรื่องของกฎหมายรัฐธรรมนูญ
ที่บรรยัติไว้นะครับในเรื่องของนะครับการชุมนุม
ซึ่งจะต้องไม่สร้างความเสียหาย
หรือความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน
ต่อกรณีนี้ท่านประธานครับ
ถ้าเราจะดูถึงเหตุการณ์ข้อเท็จจริง
ที่เจ้าที่ของรัฐ ได้กระทำต่อผู้ชุมนุม
ท่านพูดถึงหลักสากลของการควบคุมการชุมนุม
ของผู้ที่ไป เรียกร้องสิทธิ
ตามระบอบประชาธิปไตยที่เกิดขึ้นในขณะนี้
ท่านกล่าวอ้างถึงพรบควบคุมโรค

วันนี้ถ้าพี่น้องประชาชน

ต่อความเป็นอยู่ที่เกิดขึ้นในขณะนี้
ก็คงไม่มีใครที่จะออกไป ชุมนุมเรียกร้อง
เพื่อที่จะหาคนรับผิดชอบ
โดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ภาพที่ปรากฏท่านประธานครับ

พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ท่านประธานครับขอขอวิดีโอครับ
ท่านประธานก็คงเห็นนะครับว่า
ภาพที่เป็นมาตรฐานสากล
ถามว่าภาพอย่างนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานสากลไหม

จะต้องจากเบาไปหานัก

จะต้องมีการเจรจา กับนะครับ
อาวุธยุทธโปรกรณ์หรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือ
ที่ใช้ในการควบคุมดูแลผู้ชุมนุม
ถามว่าสิ่งนี้หรือที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
เป็นเรื่องของการใช้ความเหมาะสม
ของการ ควบคุมผู้ที่ชุมนุมเรียกร้องทางการเมือง
การใช้อาวุธปืน
ถึงแม้ว่าจะเป็นกระสุนยาง
แต่ภาพที่ปรากฏท่านประธานก็คงเห็นนะครับว่า
วิธีการที่เจ้าหน้าที่ใช้
อาวุธปืนกระสุนยางในการยิงเข้าใส่ผู้ชุมนุม

มันไม่ได้เป็นไปตามรูปแบบมาตรฐานสากลเลย
รูปแบบมาตรฐานสากลก็บอกว่าต้องยิงต่ำกว่าระดับเอวลงไป
แต่คนที่ถูกยิงท่านประธานครับ

ถูกยิงที่เหนือขึ้นกว่าเอว
ถูกยิงในจุดสำคัญสำคัญทั้งสิ้น

การประทับยิงของเจ้าหน้าที่
เหมือนกับว่าเจ้าที่เหล่านั้นเนี่ยนะครับ
ตั้งใจเจตนา
ในการที่จะทำให้เกิดความเสียหาย
กับกลุ่มผู้ชุมนุมและเรียกร้อง
หรือแม้แต่การใช้อาวุธที่เป็นกระบอง
ท่านประธานก็คงเห็นนะครับว่า
เจ้าหน้าที่ใช้กระบองวิ่งเข้าไปตี
ผู้ที่ขี่มอเตอร์ไซค์สวนเข้ามา
เจ้าหน้าที่ใช้กระบองเฟี่ยงนะครับ
ผู้ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์
อย่างนี้หรือครับที่เรียกว่า
เป็นการกระทำของเจ้าที่ที่ผ่านการอบรม
หรือว่าเป็นไปตามมาตรฐานสากล

เมื่อวันที่สิบสี่ทำไมท่านไม่ใช้รถน้ำ
ในการที่จะนะครับสกัดผู้ชุมนุม
ไม่ให้ ขยายวงกว้างออกไป
ซึ่งมันก็น่าจะเบากว่ากับการที่ใช้
อาวุธปืนกระสุนยางหรือเปล่า

ท่านกลับเลือกใช้อาวุธซึ่งในขณะนี้

จากการชุมนุมในวันที่สิบสี่ที่ผ่านมา
ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐ

คนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยครับ

จากการใช้อาวุธชนิดใด
ก็ยังไม่มีใครออกมารับผิดชอบ

เรียนเป็นคำถามที่สองนะครับท่านประธานครับ
ท่านจะให้คำตอบอย่างไรครับ
ว่าสิ่งที่ผมได้ถาม ไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
มันเป็นมาตรฐานสากลจริงหรือไม่
และรวมทั้ง วันนี้
เมื่อกฎหมายรำนูลได้กำหนดนะครับ
ในเรื่องของการที่จะให้ประชาชนเนี่ยนะครับ
มีเวทีในการที่แสดงออก

เพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยนะครับ
เขาไปสามารถแสดงออก

ในความทุกข์ยากหรือว่าความต้องการของเขา

ครับกลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร
ที่เคารพครับท่านสมาชิกครับ

ที่ท่านสมาชิกได้ได้กรุณาถาม
ต้องเรียนว่าในเรื่องของหลักสากลนั้น
ในการดำเนินการของ
เจ้าหน้าที่ที่ควบคุมฝูงชนนั้น

ในเรื่องของสหประชาชาติได้กำหนดหลัก
การสากลไว้หลักๆก็คือ

ก็ได้มาจัดทำของเป็นแผนการปฏิบัติ
ตามที่ผมได้กราบเรียนไปเมื่อข้างต้นแล้ว
หลักก็คือเรื่องของหลักประสิทธิภาพ
และความเหมาะสมเรื่องความจำเป็น

จะต้องดำเนินการให้เกิดผลกระทบต่อประชาต่อผู้ชุมนุมน้อยที่สุด
และมีประสิทธิภาพในการใช้บังคับใช้กฎหมายที่ท่านได้กล่าวนะครับ
เรื่องของการเจรจาเรื่องของการแจ้งเตือน
กำหนดระยะเวลานะครับที่จะให้ผู้ชุมนุมได้ทราบ
ถึงการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ รวมทั้งในการดำเนินการนั้น
เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการที่ต้องฝึกเรื่องของการควบคุมฝุงชนตามห่วงเวลา
ตามหลักการที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับอย่างเสมอและต่อเนื่อง
ต้องขออนุญาตกลับเรียนว่าในส่วนของการดำเนินการ
เหตุการณ์วันที่สิบสี่นั้นในแต่ละเหตุการณ์นั้น
เนื่องจากว่าการดำเนินการของผู้ที่รับผิดชอบแต่เหตุการณ์นั้น
ก็จะต้องใช้วิธีในการที่จะปรับสถานการณ์ให้ให้เหมาะสมกับเหตุการณ์ในแต่ละเหตุการณ์
ในวันที่สิบสี่นั้นในคร่าวๆก็คือว่า
ก่อนที่กลุ่มผู้ชุมนุมจะเคลื่อนขบวนไปยังสถาบันนิติเวชมาตำรวจนั้น
และบริเวณหน้าโรงพยาบาลตำรวจนั้นช่วงนั้นก็ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็ได้กรูเข้ามา
อย่างเจ้าหน้าที่แล้วก็มีเหตุเสียงดังคล้ายระเบิดบริเวณแนว แนวตั้งรับของตำรวจ
แนวโล่ตำรวจนะครับ ก็ทำให้ เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น
ก็ต้องถอยล่นเข้าไปนะครับในในส่วนของโรงพยาบาล
ตำรวจแห่งชาตินั้นได้สั่งการให้ กองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ดำเนินการ
ที่จะต้องเร่งพิสูจน์ทราบโดยเร่งด่วนนะตั้งคณะกรรมการสอบสวน
ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทั้งฝ่ายผู้ชุมนุมด้วย
และฝ่ายเจ้าหน้าที่ด้วยว่าในการบาดเจ็บของผู้ชุมนุมนั้น
นะเกิดจากอย่างไรแล้วก็จะดำเนินการ
ตามกระบวนการตามกฎหมายต่อไปนะครับสำหรับในส่วนของเอ่อ
ผู้บาดเจ็บนั้นณปัจจุบันก็ได้มาดำเนินคดีนะ
แจ้งความร้องทุกข์ต่อการผู้กระทำแล้วนะครับซึ่งตรงนี้นะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวนก็ได้ดำเนินการรับ
แล้วก็เป็นคดีแล้วสอบสวนให้โดยเร็วที่สุดต้องเรียนยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า
ในการควบคุมการชุมนุมต่างนั้นเจ้าหน้าที่นั้น
ไม่ได้ใช้อาวุธที่มีความร้ายแรงในการปฏิบัติงานควบคุมฝุงชนนะครับ
โดยเฉพาะการควบคุมสถานการณ์ความไม่สงบต่างๆ
เรียนว่าในการชุมนุมแต่ละการชุมนุมนั้นอ่า
ทางรัฐบาลนะครับก็ทุกหน่วยงานก็ได้รับฟังข้อเสนอของผู้ชุมนุมนะครับ
ในส่วนที่จะดำเนินการได้อย่างไรนั้นก็อยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการ ครับ
ขออนุญาตกลับเรียนส่วนเรื่องของพื้นที่ที่จะให้การอ่า
การชุมนุมนั้นถ้าเกิดการเป็นการชุมนุมในพื้นที่ที่การชุมนุมโดยสงบนั้น
เจ้าหน้าที่ก็จะดูแลท่านก็จะเห็นว่าในบางเหตุการณ์นั้น
การชุมนุมก็ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่เกิดความรุนแรงทั้งฝ่ายผู้ชุมนุมเอง
ฝ่ายเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมรักษาความปลอดภัยดูแลการชุมนุม
ในบางกิจกรรมบางแห่งนั้นได้มีการก่อความรุนแรง
มีการปลาระเบิดมีการประทัดยักษ์เกิดขึ้น
ตามกฎหมายที่กำหนดไว้ครับขอบพระคุณ
ครับครับท่านประเดิมชัยถามได้อีกคำถามครับ

ท่านประธานขอบคุณท่านประธานครับประเดิมชัย นะครับ
เขตห้าดินแดงห้วยขวางพรรคเพื่อไทยครับ
ท่านประธานครับต่อคำ ตอบนะครับของ ท่านรัฐมนตรีนะครับ
ชาชานะครับที่ได้ตอบในคำถามที่สองเป็นนะครับคำถามต่อเนื่องในคำถามที่
ท่านประธานครับ ถ้าพูดถึงสิทธิของผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับ
ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ย
ถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ อำนวยความสะดวก ให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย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

ชดใช้ให้กับเขาอย่างไร หน่วยงานไหนเป็นผู้รับผิดชอบ
และเขาจะได้รับการชดเชยหรือว่าเยียวยาดูแลจากรัฐบาลของท่าน
ตอนไหนอย่างไร และท้ายที่สุดครับท่านประธานครับ
ถ้าจะไม่ให้ปัญหาต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ ผมว่าดีที่สุด
นายกรัฐมนตรีที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่บริหารประเทศต่อเนื่อง
ตั้งแต่ปลายปีห้าเจ็ดจากการรัฐประหารมาจนถึงปีหกสี่ในขณะนี้เนี่ย เต็มไปด้วยปัญหา
ประดุมใจครับถามได้ครับเลยเลยเวลาไปเยอะแล้วครับเชิญนะครับ
ก็ฝากครับว่า ให้ท่านได้ช่วยพิจารณานะครับคืนความสุขให้กับประชาชนนะครับ
ท่านจะลาออกท่านจะยุบสภายังไงเนี่ยครับผมคิดว่ามันจะทำให้เหตุการณ์สงบนะครับ
ก็ถามเป็นคำถามที่สามนะครับขอบคุณครับ

ครับกลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ
คำถามที่สามท่านถามประเด็นเรื่องเยียวยา ผมขออนุญาตกราบเรียนนะครับว่า
ยกตัวอย่างนะครับที่ ที่ เอ่อเขต เอ่อ
ดินแดงคือแฟลตดินแดงนะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วง
ตั้งแต่เดือนก่อนนะครับหลังเดือนก่อนที่ผ่านมานั้น เอ่อ
อาจจะทำให้ทางประชาชน บางส่วนนั้นได้รับผลกระทบครับ
ในเรื่องของทรัพย์สินของของ บ้านเรือนที่พักอาศัยนะครับ
ที่แฟลตในส่วนนี้เนี่ยสำนักงานแห่งชาตินะครับ
ก็ได้เข้าไปดำเนินการที่จะเข้าไปพูดคุย
ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนซึ่งได้เข้าไปดำเนินการในพื้นที่นั้น
จำนวนถึงกว่าเจ็ดครั้งนะครับเพื่อที่จะรับทราบปัญหา
แล้วก็ร่วมกันที่จะลดหรือ หาทางในการแก้ไขลดผลกระทบที่เกิดขึ้น
พี่น้องประชาชนในส่วนนี้ก็ได้มีการเยียวยา
ในการที่เข้าไปซ่อมแซมปรับปรุงในส่วนที่ทรัพย์สินนะครับ
ที่ได้รับความเสียหายจากการปฏิบัตินะครับ
ก็ให้อยู่ในสภาพเดิมรวมทั้งก็เป็นการที่จะสร้างความมั่นใจนะครับ
ในการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องความร่วมมือในการดำเนินการที่จะทำอย่างไรที่จะไม่ให้เกิด
เหตุความไม่ไม่เรียบร้อยหรือความไม่สงบขึ้นในพื้นที่
ซึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาเจ้าที่เองก็ได้มีการปรับในการดำเนินการ
วิธีการในการปฏิบัติงานก็ทำให้ไม่ได้มีการชุมนุมที่มีส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่
ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการเยียวยาโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการดำเนินการที่ผ่านมา
สำหรับผู้ชุมนุมที่ถามว่าจะได้รับการเยียวยาอย่างไรนั้น
ในส่วนของผู้ชุมนุมที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียหายนั้นในตามกฎหมายแล้วก็สามารถที่ใช้สิทธิ์ได้ตามกฎหมายในการดำเนินการนะครับ
เรื่องของ คดีหรือเรื่องของสิทธิที่พึงได้รับนะครับ
ตรงนี้ก็ขอกราบเรียนว่าในส่วนนี้ทางรัฐบาลเองก็พยายามที่จะดูแลทั้งพี่น้องประชาชนทั้งในส่วนของผลกระทบรวมทั้งผู้รับการชุมนุมนะครับที่ได้รับความบาดเจ็บเสียหายด้วยนะครับครับขอบพระคุณครับ ครับ
ขอขอบคุณท่านผู้ถามและก็ท่านรัฐมนตรีนะครับ รักษาเวลาไปได้ไม่เกิน ครึ่งชั่วโมงนะท่านรัฐมนตรีก็ตอบ ไม่ไม่ครบ
ท่านผู้ถามก็ถามเกินไปประมาณสักสองนาทีเศษนะครับครับ ก็ ต่อไปจบ